คุณผู้ชมครับมาดูบรรยากาศการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันนี้เป็นวันแรกครับ
เขาบอกว่าวันแรกก็เข้มข้นซะแล้วครับ
มันทำมาจากอะไรอะ

ตีก้น ตีก้น ใช่ครับ
ก้น ไว้ตีก้นนายกไงเพียบ
เพี้ย ออกได้แล้วประชาชนไล่ประชาชนไล่ต้องตีเพี้ย คือสมมุติถ้าเอาเอาเอามามันก็จะเป็นอาวุธ
แต่อันนี้เราแก้ต่างว่าเราเป็นพอยเตอร์

เออนะฮะ

มงคลกิจสุขสินธารานนท์ครับสสบัญชีรายชื่อ
แล้วก็หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยในฐานะฝ่ายค้านอิสระ
เอาไม้มาเป็นสัญลักษณ์ของการทำโทษนี่

เอาเข้าไปในสภาเพื่อร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ในวันนี้เจ้าตัวยอมรับว่าพุ่งเป้าไปที่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
แล้วก็การบริหารงานของกระทรวงมหาดไทยด้วย

แก่นำฝ่ายค้านที่จัดสรรเวลาให้เขาถึงสี่สิบนาที
นะครับสสเต้บอกว่าขอบคุณเหมาะสมเพียงพอ
สำหรับการทำหน้าที่แล้วครับ
ฝ่ายค้านจัดให้สี่สิบนาทีไม่รวมประท้วงอีกชั่วโมงหนึ่ง
ไม่รวมไม่รวมประท้วงอีกชั่วโมง
แต่ถ้าใครอยากได้ใครอยากได้กล้วยก็ประท้วงเยอะ

แล้วถ้าใครได้กล้วยไปแล้วก็รอฟังคำอภิปรายก่อน
แล้วก็เอากล้วยไปคืนนะฮะเอากล้วยไปคืนนะ
เรามารับกล้วยประชาชนดีกว่านะครับ
แล้วครั้งหน้าก็จะกลับมาเป็นผู้แทนราษฎรอีก รับกล้วยประชาชนดีกว่านะครับ
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกโอ๊ยไม่ได้หนักใจ
เตรียมมาแล้วมาเถอะประเด็นไหนก็ชี้แจงได้
โดยเพราะประเด็นโดยเฉพาะประเด็นกัญชาน่ะ

การหาเสียงจะให้กัญชาเสรีเนี่ย
ทิ้งทวนบอกว่าฝ่ายค้านมีเซอร์ไพรส์เหรอ?

กลัวจะลืมประเด็นสำคัญสำคัญ
แต่ก็เตรียมตัวมาอย่างดีตรงไหนลืมก็ก้มหน้าอ่าน
ตรงไหนพูดจากใจได้ก็จะพูดจากใจ
จะมีเรื่องกัญชาเข้ามาอย่างนี้ด้วยครับอันนี้ก็พร้อม ก็กัญชานี่พร้อมอยู่แล้วเพราะว่ามัน
เป็นนโยบายของภาคภูมิใจไทยนะครับที่ ได้ตั้งเอาไว้
ตั้งแต่ก่อนมีการเลือกตั้ง เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ส่วนหนึ่งก็มาจากนโยบายกัญชา เซอร์ไพรส์หน่อยนะ

ผมไม่มีเซอร์ไพรส์ผมมีแต่สไปซ์

เมื่อกี้เห็นเจ้าตายสิริวัณรักษัตริย์ยืนสัมภาษณ์คุณอนุทินอยู่

โค้ดคำพูดมันในสภาทั้งนั้นเลยครับวันนี้ครับ
คือเขาบอกว่าวันแรกเปิดมาสภาก็เดือดแล้วอะค่ะ
พาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในเลยแล้วกันนะคะ
คือต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดหัวข้อค่ะ
นายแพทย์ชนละนั่นศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้าน
แล้วก็หัวหน้าพักเพื่อไทยเนี่ย
ตั้งแต่เปิดหัวข้ออภิปรายไม่ไว้วางใจ
นายกแล้วก็คณะรัฐมนตรีรวม สิบเอ็ด คนเนี่ย

แจ้งหัวข้อการอภิปรายให้ประธานรัฐสภารับทราบ

บุคคลเสพติดอำนาจขาด วิสัยทัศน์แต่ผมกราบเรียน ท่านประธานด้วยความ เคารพครับ
เศรษฐกิจสังคมการศึกษาสาธารณสุขการเมืองพังพินาศ
นี่ผู้นำแห่งความพินาศล้มเหลวอย่างนี้นะคะ
และสถาปนาสภากล้วย
และไร้สำนึกการเมืองสั่งการหาร ห้าร้อย
มีฉายาภาพรวมการทำงานรัฐบาล
เดี๋ยวเพิ่งวันแรกตั้งฉายาให้แล้วเหรอ?
คือเดือดเด็ดเผ็ดดุเหลือเกิน
หกศูนย์แปด นี่เทียบเท่ากลุ่มติดเชื้อโควิดเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตอะ
การปกครอง ใน บังคับใช้กฎหมายในฐานะฝ่ายบริหารเอง นี่ นี่นะคะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ คุณผู้ชม
บังคับใช้กฎหมายในฐานะฝ่ายบริหารเอง
ตีความกฎหมายเองแทนฝ่ายตุลาการ
ไม่เรียกเผด็จการจะเรียกอะไรครับท่านประธานครับ

ท่านประธานครับ ถ้าท่านประธานนึกย้อนไป แปด ปีที่ผ่านมานะครับ
พลเอกประยุทธ์ บริหารประเทศนี้
ไม่เคยใช้กฎหมายปกติในการบริหารประเทศเลย
ใช้ม สี่สิบสี่ บริหารประเทศจนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม
เนี่ยค่ะแม่แสบแสบแซบนะคะ
เชื่อมโยงถึงการทำงานของนายกรัฐมนตรี

นายกถึงกับลุกขึ้นตอบโต้เลย

เท็จจริงทั้งหมดนะและไม่มีข้อมูลที่ถูกต้อง ผมก็จะเป็น
ต้องพูดตรงนี้เพราะท่านท่านพูดมาว่าผม
ทำอะไรไม่สำเร็จสักเรื่องนะผมก็จำ
เป็นต้องชี้แจงนะครับก็ขอให้บรรยากาศ
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะ ถ้าแรงมาผมก็พยายามจะแรงน้อยกว่าท่านหน่อย

ผมโมโห ถ้าท่านทำงานไม่เป็นไม่รู้

นั่นแหละ นะครับผมก็ทราบดีว่าท่านก็คงชื่นชมหลายคน

ว่าดีกว่าผมโน่นนี่ ไม่เป็นไรครับ ก็เอา

คุณครับ สวัสดีครับ ค่ะ ทิ้งท้ายประโยคเด็ดเลยค่ะนะคะคุณผู้ชมก็ได้ยินแล้วก็ยึด
ไปพร้อมๆกับเรานี่แหละค่ะ คือดูอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย
คุณผู้ชมอย่าไปดูแต่สีสันนะฟังเนื้อหาด้วย
ว่าเขาพูดจริงไม่จริงนะครับฝ่าย

ทั้งการทวงถาม ครับ

แล้วก็ดูการตอบคำถาม
ของทางฝ่ายรัฐบาลด้วยนะคะ

คุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายก
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

เพราะอันนี้ถูกดูเรื่องของ
การเปิดไฟเขียวกัญชาเสรี

แม้นโยบายจะบอกว่า
ใช้ด้านการแพทย์กระตุ้นเศรษฐกิจกัญชา

พบว่ามีกลุ่มใช้เพื่อสันทนาการ
แล้วก็กำลังกลายเป็นปัญหาสังคม
ที่เยาวชนเข้าถึงการใช้อย่างง่ายได้

จะเอาตรงนี้ค่ะไปอภิปรายค่ะ แล้วท่านออกกฎหมายต่างๆออกมาเนี่ยทำเป็นเหตุเดือดร้อนรำคาญก็ตามเถอะเป็นสมุนไพรควบคุมก็ตามเถอะมัน

ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิบัวประทุมบัญชีรายชื่อ พรรคก้าว ไกลครับ ท่านประธาน ครับท่านได้ หันซ้ายหันขวา ไหมครับ ขณะนี้รัฐมนตรีที่ถูก อภิปรายทั้งสิบเอ็ด ท่าน ไม่อยู่ใน ที่ประชุมเลยครับใครอยู่นั่งร่วมประชุมด้วยเลยอ้าวแล้ว อภิปราย ให้ใครฟังประธาน แจ้งแบบนี้ค่ะบอกว่าทั้งหมด ไปทานข้าว กลางวันกันอยู่ค่ะแล้วเดี๋ยวจะนั่งชมการอภิปรายอ๋อครับ

สำหรับการอภิปรายครั้งนี้จะใช้เวลาสี่วันนะคะ
วันนี้คุณผู้ชมไฮไลท์สำคัญอยู่

ด้านสาธารณสุขของนายอนุทิน

นายกรัฐมนตรีจะอยู่ในล็อตที่สาม

นายกเองก็ต้องถูกอภิปรายหนักสุด

เดี๋ยวเราก็รอดูกันนะครับ